อีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะเล่าให้ฟังเป็นการเตือน
ใครที่ต้องขึ้นรถโดยสารประจำทาง

ให้ระวังให้ดีเวลาเราขึ้นเวลาเขาจอด
บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเห็นเราหรือเปล่า
ถ้าเอาขึ้นไปนี่อาจจะพลัดตกได้

ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังจะลงจากรถ
ทีนี้ตกบันไดรถโดยสารประจำทาง
และรถก็ออกพอดี
ทำให้ล้มลงมาแล้วก็ฟาดพื้น

คือรถเคลื่อนออกไปแล้วนะ
แต่เธอจะลงเนี่ยนะโอ้เจ็บนะเนี่ย

และภาพกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพไว้ได้

รถสองแถวตามมาเขาเห็นเขาได้รับบาดเจ็บ

แต่เธอคงจะรีบก้าวลงอีกที

คือคางเนี่ยฟาดฟุตบาทเลยนะคะ
ได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล

ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บคือนางสาวอรสา

เป็นนักเรียนม๕โรงเรียนพานทองค่ะ

ที่สถานีตำรวจภูทรพานทอง บอกว่านั่งรถโดยสารสายพานทองชลบุรีจากตัวอำเภอพานทอง
ทีนี้มาถึงด้านหน้าบริเวณวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือว่า อีเทค

แต่รถออกตัวไปแล้วเธอก็เลยพลัดตกจากบันไดจนได้รับบาดเจ็บคือเย็บที่คางสามเข็ม
นอกจากนี้ก็มีแผลที่หน้าแล้วก็หัวเข่าด้วยนะคะฟังเสียงเธอเล่าให้ฟังอีกครั้งค่ะ
แล้วจังหวะนั้นเป็นยังไงครับลองเล่าให้ฟังหน่อย คือถึงหนูอะออกมายืนรออยู่แล้ว แล้วมีอีกคนนึงเขาขึ้นมา หนูกำลังจะลงไปแล้วทีเนี้ยรถเมล์เขาก็จอดแป๊บเดียวแล้วเขาก็ออกตัวไปเลยแล้วหนู กำลังลงแล้วมันก็พรวดลงไปเลย ครับ ครับ ครับ อืม แล้วอยากอยากฝากเตือนภัย อะไรไหมที่จะขึ้นรถเมล์ลงรถเมล์อะไรประมาณนี้
อยากให้ระมัดระวัง
จากร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บแล้วนะคะทรัพย์สินบางส่วนได้รับความเสียหายด้วย
แต่ว่ารถโดยสารก็คือเขาไม่ได้จอดดูเลยนะ
ก็คืออย่างภาพที่เห็นคือเกิดอุบัติเหตุแล้วเธอก็ออกจากท่ารถไปเลยนะคะ
ครอบครัวก็เลยพาเธอมาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับคนขับรถ
ล่าสุดตัวแทนคู่กรณีฝั่งรถบัสรับส่งผู้โดยสารเดินทางมาไกล่เกลี่ยครอบครัวผู้เสียหายแล้ว
โดยพูดสั้นบอกว่าจะรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากไม่รู้จริงว่าผู้โดยสารซึ่งเป็นนักเรียนตกออกมาจากรถค่ะ

โอ้โหเจ็บนะฮะอันตรายนะครับคุณผู้ชมครับ